เอาละค่ะดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนอีกแล้วแต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือ
เรื่องราวเนี่ยคือมันมีรถสองคันที่เขาเหมือนกับว่าขับรถแล้วก็มีการปาดหน้ากันแล้วก็ไม่พอใจ
คนที่ไม่พอใจนะคะปาดปุ๊บจอดปั๊บลงมาเลยแล้วก็โวยวายด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
บอกว่าเขาเป็นตำรวจนะแล้วก็ตบหัวคู่กรณีด้วยคุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลย

ใช่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ

คือเขามากับพ่อนะคะแล้วก็เอาคลิปนี้มาบอกว่า
เขาอะมาถึงจุดเกิดเหตุพ่อเขาเปิดไฟเลี้ยวจะกลับรถแล้ว
ดูแล้วนะว่าเออมันมีรถมาแหละแต่มันอยู่ไกลก็เลยออกตัวจะกลับรถ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถอีกคันเนี่ยเบรกลากล้อค่ะ
เขาก็ตกใจนะแต่ก็เห็นว่าไม่มีอะไรก็เลยขับต่อไป
แต่พอขับมาไม่ไกลค่ะรถคันนั้นที่บัวเบรกลากล้อเนี่ย

เขาก็ขอโทษอะนะแต่ก็ยังไม่ยอมค่ะ
เดินไปหยิบอะไรสักอย่างที่รถไม่รู้กลับมาขู่บอกนี่มีปืนนะ
อย่ายึกยักเลยกูเนี่ยตำรวจ นี่เห็นไหม
ได้ยินไหม กูดิตำรวจ บอกด้วยว่าตัวเองมีปืน
อยากตายตรงนี้เหรอพูดอย่างนี้เลยอะ
แล้วขู่ด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสารเสพติดลูกชาย
ไปกันใหญ่เลยค่ะทีนี้ล่าสุดตรวจสอบแล้วค่ะ
เปล่าจ้าไม่ใช่ตำรวจ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานประเวศ
เป็นคนออกมาพูดแล้วก็ชี้แจงเองนะคะ
ซึ่งผู้เกาะเหตุก็ออกมาด้วยมาขอโทษผู้เสียหาย

เขาบอกเขาขับรถออกจากซอยพัฒนาการ ห้าสิบ

แต่พอได้ยินเสียงเบรกดังเอี๊ยดเนี่ย

แต่ก็เห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วไม่ได้ชนกัน

โดนปาดหน้าแล้วก็โดนด่านี่แหละค่ะ
แต่ว่าที่เขารู้สึกว่ามันเกินไป
แล้วก็ทำให้ต้องมาแจ้งความเป็นเพราะว่า
โดนอ้างว่าเป็นตำรวจโดนทำร้ายร่างกาย

กำลังจะเลี้ยวขวาครับ แล้วก็ผมมองดูแล้วครับ ก็ไม่เห็นรถที่จะวิ่งมาอย่างเงี้ยผมก็เลยออกไป ค่อยๆออกไป แล้วก็พอดีผมได้ยินเสียงเบรก
ผมได้ยินเสียงเบรกผมก็ว่ารถเขาอาจจะเบรกกับรถแท็กซี่ที่ผมเห็น
ที่แรกที่อยู่เลนกลางเลยอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยไม่ได้สนไม่ได้แล้วผมก็เลยขับรถต่อไปเรื่อยแล้วคราวนี้
เขาก็มาปาดหน้าถ้าเขาแบบไม่ใช่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นประชาชนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็
นี่ฝั่งผู้เสียหายฝั่งคนก่อเหตุเขาบอกว่า
ตอนที่เขาจะวิ่งมาอุ้ยคอตกจังเลยอะ
ตอนที่เขาวิ่งเออตอนที่เขาวิ่งรถมาเนี่ยมันมีสองคันที่รอกลับรถอยู่
คันหนึ่งเห็นรถเขาแล้วแต่คันนี้คงไม่เห็นแล้วก็ออกมา
ทำให้เขาต้องเบรกตัวโก่งดังเอี๊ยดเกือบชนฟุตบาท
โกรธมากขับปาดหน้าแล้วลงมาด่า
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าอะไหนดูท่าทีตอนนี้ซิเป็นยังไงบ้าง
แน่ ที่พี่บอกมีอาวุธปืนในวันนั้น ผมผมขู่ไปโดย
ที่แบบเพราะกลัวเขาเพราะผมมีคนเดียวผมก็นุ่งเกงขาสั้นไป
ก็เป็นเสื้อตัวนี้ ครับผม ครับ แล้ววันนั้นพี่ได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้เสียหายไหมครับ

รถตบหัว อย่างนี้นั่นคือโดนผมยอมรับว่าโดนโดนครั้งหนึ่งและอีกหนึ่งอย่าง ผมก็อาจจะใจร้อนไปนิดนึงด้วย ฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชน ฝากบอกพี่ๆน้องๆ

คือคือทำไมท่าทีไม่เห็นขึงขังเหมือนตอนเห็นในคลิปเลยอะ

บอกว่าอะไรนะกลัวเพราะว่าผมมาคนเดียว

คือถ้ากลัวก็อย่าไปปาดหน้าเขาแล้วลงไปห้าวใส่เขาก่อน
คืออะไหนรู้แล้วทำผิดแล้วยอมรับผิดแล้วถือเป็นสิ่งที่ดี
อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี
แล้วก็บอกตัวเองเยอะว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ในช่วงอารมณ์ตอนนั้นเล็กน้อยปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไป

บอกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ใจเย็น

ถ้ากลัวเขาอย่าลงไปหาเรื่องเขาก่อนแต่แรก
แต่ถึงอย่างนี้อย่างนั้นก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ

คมครูว่ามีปืนจนทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

อุ้ยโดนไปเต็มเลย

เราอาจจะได้ไปนั่งสงบสติอารมณ์ในคุกได้เลยนะ